เอาล่ะเรื่องราวของไลน์ยังพูดคุยกันอย่างต่อเนื่อง
คุณผู้ชมยังไลน์มาพูดคุยกับเราได้นะครับ
เรื่องของผลไม้ขึ้นชื่อที่คุณชื่นชอบชอบอะไร
ก็ไลน์มาพูดคุยกับเราได้
ก็มีส่งมาเยอะมากแล้วนะเดี๋ยวเราค่อยมาอ่านกันในช่วงสุดท้ายนะ
แล้วก็น้องใบตองจะพาไปทานผลไม้ด้วยได้ข่าว
ใช่ค่ะแต่ยังไม่พาค่ะเดี๋ยวไปกันก่อนแป๊บนึงอดใจรอแป๊บนึง

แน่นอนเรายังคงติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
สำหรับขบวนธรรมยาตราห้าแผ่นดินค่ะ
ที่ตอนนี้ก็เดินทางเรียกว่าเกือบจะ สิ้นสุดปลายทางกันแล้วค่ะ
ออกจากเวียดนามนะคะไปที่กัมพูชา
ซึ่งตอนนี้นะคะก็ไปที่เกาะกง
ตอนนี้เจอกับอุปสรรคก็คือฝนตกหนักแต่ก็ไม่ย่อท้อด้วย
ติดตามบรรยากาศจากคุณยุธยาตุ้มมีค่ะ
ขบวนธรรมยาตราห้าแผ่นดินเดินทางจากเวียดนาม
ถึงจังหวัดก่อกงกัมพูชาในช่วงค่ำ
แม้ว่าฝนจะตกลงมาแต่ก็มีประชาชนผู้เลื่อมสายศรัทธา
พระพุทธศาสนายืนรอต้อนรับพระสงฆ์จากห้าประเทศ
เดินเข้าสู่วัดสมุทรเทียรามหรือวัดหลวงพ่อหมึก
อำเภอเขมรภูมินจังหวัดเกาะกง
เพื่อปรากฏจำวัดที่นี่หนึ่งคืน
เมื่อมาถึงได้มีพิธีมอบเสาเสมาธรรมจักร

รวมถึงทงธรรมยาตราห้าแผ่นดิน

และมีการโปรยดอกไม้ต้อนรับพระสงฆ์
ตามธรรมเนียมปฏิบัติของท้องถิ่น
จากนั้นพระสงฆ์ได้นำพาชาวบ้านสวดมนต์ทำวัดเย็น
ปฏิบัติภารกิจของสงฆ์ด้วยความพร้อมเพลียง
เช้าวันที่ เก้า ของคณะธรรมยาตรา ห้า แผ่นดิน

อยู่ที่วัดแห่งนี้ซึ่งอยู่บริเวณ
เมื่อเช้าตรู่นี้นะครับมีฝนตกลงมาอย่างหนัก

จากประตูทางเข้าวัดจะเห็นพระพุทธรูปประทับในท่ายืนพนมมือเรียงรายรอบวัด
และมีรูปหล่อหลวงพ่อหมึกองค์ใหญ่ซึ่งเป็นพระเกจิชื่อดัง
อดีตเจ้าอาวาสของวัดแห่งนี้ ปัจจุบันมรณภาพไปนานแล้ว
พ่อหมึกยังคงเป็นที่เคารพเลื่อมใสของชาวเกาะกง
และชาวจังหวัดตราดมาจนถึงทุกวันนี้
หลังถวายพระทหารเช้านายบุญเลิศ

และนายชานะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราด
นำพุทธศาสนิกชนใส่บาทพระสงฆ์ทั้งห้าประเทศ
แม้ว่าก่อนหน้านี้ฝนจะตกลงมาอย่างหนัก
ทำให้พื้นที่มีน้ำเจิ่งนอง

ด้วยความศรัทธาอันแรงกล้ายืนรอใส่บาท
ส่วนพระสงฆ์ก็เดินบินทบาทลุยโครนเช่นกัน
จากนั้นได้ร่วมกันนำหน่อพระศรีมหาโพจากประเทศอินเดีย
ลูกภายในบริเวณวัดเป็นที่ระลึก

และแสดงถึงความร่วมมือในการจัดโครงการธรรมยาตราห้าแผ่นดิน
ซึ่งขณะนี้เดินทางมากว่าร้อยละเจ็ดสิบ
สารสัมพันธ์อย่างแน่นแฟนในทุกแผ่นดินที่ย่างกราย
สร้างความเป็นปึกแผ่นของพุทธศาสนา
เส้นทางต่อไปจะเข้าสู่ประเทศไทย
ที่จังหวัดตราดมุ่งหน้าเมืองเก่าพระนครศรีอยุธยา